คุณผู้ชมครับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ พระองค์ได้ทอดพระเนตรโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ซึ่งมีเพียงเพลิงพักเล็กเอาไว้กันแดดกันฝนเท่านั้นครับ
พระองค์จึงพระราชทานพระราชทัพส่วนพระองค์นะครับในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นมา
พร้อมพระราชทานชื่อว่าเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
การทำงานบางช่วงบางเวลาก็จะมีเวลาที่เราท้อ ท้อแต่เมื่อเราเห็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านเนี่ย
ทำงานเนี่ย ทั้งกลางคืนกลางวันแล้วก็เหนื่อยกว่าเราอีกเราก็ทำให้เป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยอดทนแล้วก็สู้ต่อได้ค่ะ
ความรู้สึกส่วนหนึ่งของสิบตำรวจเอกลัดดาฟองเป่ง ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สอง
ในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ที่นำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตข้าราชการตำรวจ ที่ต้องสอนหนังสือในพื้นที่ห่างไกล
ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อย รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กชาวไทยภูเขาเหล่านี้
จะเป็นกำลังใจให้ครูรัฐดามีความสุข เพราะหัวใจของการเป็นครู
คือการสร้างเสริมให้เด็กทุกคนเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี
ต้องการมานำความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาถ่ายทอดให้ความรู้แก่ รุ่นน้องที่ ไม่ได้มีโอกาสได้รับการศึกษา
ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว เดิมโรงเรียนนี้มีเพียงเพิงเล็กๆไว้คลุมแดดคลุมฝน
ด้วยพระเมตตาที่เปี่ยมล้น จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างอาคารเรียนถาวรขึ้น
ตอนนั้นได้สร้างแบบเพลิงพัก
พระองค์ท่านก็พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สามหมื่น บาท
ในการก่อสร้างอาคารเรียนที่ถาวรและก็บ้านพระครูถาวร
ให้กับโรงเรียนและก็พระราชทานนามว่า
ซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ท่าน
พระราชทานให้กับโรงเรียนแห่งนี้
รวมถึงแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ยังถูกถ่ายทอดผ่านการสอนของครูสู่นักเรียนชาวไทยภูเขาเหล่านี้
ซึ่งดอกและผลจะถูกนำไปเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียน
และแบ่งปันผ่านสหกรณ์ถึงแต่ละบ้านในพื้นที่ด้วย
คือทุกอย่างที่เราผลิตได้ในโรงเรียนนะครับ

ซึ่งทุกอย่างเราจะหมุนเวียนในระบบสหกรณ์นะครับ
มีการเช่นไก่นะครับแล้วก็เอาไข่นะครับ
เวลาไข่มาเราก็ขายผ่านสหกรณ์นะครับ
แล้วก็เป็นกองทุนหมุนเวียนในการเลี้ยงตัวตัวของมันเอง

ตลอดจนแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ที่พระราชทานแก่นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล
ด้วยหวังให้การศึกษาช่วยขัดเกลา
ให้เด็กเหล่านี้ได้เติบโตเป็นคนดีของประเทศ

เหล่านี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
ที่ชีวิตหนึ่งจะพึงได้รับ
และไม่มีสิ่งตอบแทนใดที่จะยิ่งใหญ่

ซึ่งไม่เพียงแต่นักเรียนเหล่านี้ที่พึงกระทำ
แต่ยังรวมถึงประชาชนคนไทยทุกคน
เพื่อตอบแทนในน้ำพระราชหารุทัยอันยิ่งใหญ่
ของล้นเกล้าชาวไทยทุกคน